ตำรวจยังคงปูพรมเร่งไล่ล่าตัวลูกเขยโหดที่ก่อคดียิงครอบครัวของภรรยาเสียชีวิตรวมห้าศพนะครับ
หลังจากที่ขับรถหลบหนีไปจากอุตรดิษฐ์ไปอยู่ที่พิศนุโลก
ตอนนี้ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่ามีรถมาขับรับไปอีกต่อหนึ่งนะครับ

ใช้ปืนจ่อยิงจนล้มลงและเสียชีวิตคาโรงรถของตัวเอง
จากภาพจะเห็นว่านางกัญญารัฐสาวชุดดำที่ยืนอยู่มุมขวาของภาพ
ได้พยายามวิ่งไปโผล่กอดที่ร่างของผู้เป็นพ่อ
เพื่อกันไม่ให้ถูกนายธีรพลยิงซ้ำ
แต่ภาพที่นายธิรพลเห็นตรงหน้ากลับไม่ได้ทำให้หดหูใจ
เพราะนายธีรพลกลับไล่ยิงทุกคนที่อยู่ในบ้านอย่างบ้าคลั่ง
และกลับไปเปลี่ยนแมกกาซีนปืนเพื่อมายิงปืนซ้ำที่ร่างของนายวิรัต
และนางกัญญารัฐภรรยาสาวอย่างโหดเยี่ยม
โดยไม่สนใจเสียงร้องขอชีวิต
เมื่อเสียงปืนเงียบลงนายจีรพลได้ขับรถตามหาน้องสาว

แต่สุดท้ายนายธีรพลละความพยายามในการตามหา
มุ่งหน้ามาที่ชุมชนบ้านดงหมู่ที่สอง
ในเขตตำบลพญาแมนอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์
ซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านญาติภรรยาสาว

แล้วก็พ่อตาเสียชีวิตที่บ้านหลังแรกนะครับ
ทางผู้ต้องหาได้ขับรถมาที่บ้านหลังนี้
แล้วก็มาก่อเหตุยิงแม่ยายนะครับ

รวมทั้งสิ้นแล้วบ้านหลังนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นสามราย
จากนั้นครับผู้ต้องหาได้ขับรถหลบหนีมุ่งหน้า

เครือญาติของภรรยาเสียชีวิตรวมทั้งสิ้นห้าศพ
นายธีรพลได้ขับรถหลบหนีไป
ไว้เพียงร่องรอยความสูญเสีย
และรอยเลือดที่ยังคงเหลือไว้ในที่เกิดเหตุ
พยานรายหนึ่งเปิดเผยว่าปมเหตุสลดที่เกิดขึ้นมาจากความหึงหวง
ที่นายธีรพลเข้าใจว่าภรรยาที่ตั้งคันกับตน
พยายามตีตัวออกห่างจนเกิดความระแวง
ส่วนแรงจูงใจคิดว่านายธีรพลเตรียมการมาก่อเหตุเป็นอย่างดี
เพราะเมื่อมาถึงที่บ้านนายธีรพลก็เจาะยิงทุกคนที่เกี่ยวข้อง
โดยไม่ได้สนทนากับใครสักคน
ครับเขามาตั้งใจยิงโดยตรงเลย
เขามายิงข้างในก่อนยิงข้างในหลายนัด

ถ้าสมมุติเขาไม่ออกจากบ้านเขาคงจะไม่ยิง

ผมก็เห็นรถก็เห็นคนที่ยิงเนี่ย
ขับรถผ่านข้างหน้าผมไป
เพราะว่ากระทันเห็นปืนเห็นอะไรเขาอะไร
เป็นปืนก๊อกสีดำครับ
ผมก็ช่างภาวะอยู่ครับว่ากลัวเขาเป็นพยาน
นี่มันก็ยังไงกลัวเขาจะมาทำร้ายนะเขาก็นักเลง
ลงพื้นที่ที่ชุมชนบ้านดังของทีมข่าวในวันนี้
พบว่าชาวบ้านหลายคนยังคงตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะเหตุสะเทือนขวัญนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของชุมชนก็ว่าได้

ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งใดทั้งสิ้นจากคนในบ้าน
จะมีก็เพียงแต่เสียงปืนที่ดังขึ้น
และศพที่นอนเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุสามศพ

แจ้งพวกทหารตำรวจไว้ไม่รู้จะมาเปล่าไม่รู้
แต่หลักผมก็จะมาคอยดูแลอยู่ตรงนี้ครับ

คนอะ อีกเจ็ดคนในนี้คือคนในหมู่บ้าน

คือรถยนต์ที่นายธิรพลใช้ก่อเหตุและหลบหนี
กบดานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก

กลับพบเพียงข้อมูลของแม่บ้าน
ที่บอกว่านายธีรพลได้ขอยืมรถจักรยานยนต์ไปรับเพื่อนสาว
แต่แล้วก็ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลย
ก็เลยทำให้การต่อจิ๊กซอไล่ล่าผู้ต้องหาใจโหดรายนี้
ตำรวจต้องปูพรมออกไล่ล่าอย่างเร่งด่วน
เพราะหากช้าญาติที่รอดชีวิตอีกเจ็ดราย
ก็อาจจะได้รับอันตรายเพราะนายธีรพลได้ขู่เอาไว้
ว่าจะย้อนกลับมาทำร้ายให้ถึงชีวิต
อนุสรทองเหลือถ่ายภาพณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน